คุณผู้ชมคะปกติแล้วเราจะได้ยินว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีแต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยฝันร้ายกลายเป็นจริงเฉยเลยอะแล้วก็น่าเห็นใจมากนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวพม่านะคะอายุห้าสิบกว่าแล้วเกือบหกสิบแล้วอะค่ะเขาฝันฝันว่ามีคนมาทำร้าย แล้วก็ขโมยของมีค่าของเขาไป อืม
กลัวแบบคนจะมาขโมยเหมือนฝันไง ก็เลยตัดสินใจเอาทองคำทรัพย์สินเหล่านี้ค่ะ ครับ
ใส่กระปุกพลาสติกแล้วก็ไปฝังดินเอาไว้ที่บริเวณซอกข้างบ้าน
ฝังดินเอาไว้ตั้งแต่สี่พฤษภาคมแปดโมงเช้าครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอก็เดินดูเดินวนดูก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต
แต่ลูกสาวกลับมาก็เลยบอกว่าขอขุดดินมาดูได้ไหมว่าทองยังอยู่หรือเปล่า
เมื่อยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมพอขุดออกมาปุ๊บ
หายไปหมดเลยคุณภาคภูมิ

ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางแมลงนะคะชาวพม่าอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
แล้วก็หลุมนี้เคยเป็นที่ฝังทองคำน้ำหนักเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
บาทกว่าก็บาทหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นโอ้โหแสนกว่าบาทนะ
ฝังเอาไว้ตรงนี้เลยแสนเจ็ดอะรวมรวมแล้วอะครับคนร้ายเหลือทิ้งไว้
แค่กระปุก กระปุกที่ใส่ทอง แล้วก็ถุงใส่ทองแต่ไม่มีทองแล้วมีแต่ถุง
มีรองเท้าแตะหนึ่งคู่มีมีดบางตอนหนึ่งเล่มเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
มันทิ้งรองเท้าแตะไว้ด้วยเหรอ มันทิ้งเอาไว้ด้วย
แมลงบอกว่าเสียใจมากพอรู้ว่าขุดออกมาแล้วไม่เจอทองเนี่ยนะ
เป็นลมถึงขั้นแบบหายใจไม่ออกอะ คือเป็นลมเลยอะ
คือลูกสาวฝากทองเอาไว้อะค่ะฝังไว้ตั้งแต่เช้าวันที่สี่พฤษภาคมใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาก็กลับไปเยี่ยมบ้านที่พม่ากลับมาอีกทีสิบสี่พฤษภาคม
ก็มาแอบดูนะมาแอบดูทองว่าเออยังอยู่ไหมยังอยู่อ่า
พฤษภาคมมาดูก็ยังอยู่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมช่วงหกโมงเย็นนะคะ ครับ
ก็แม่พาลูกสาวไปฉีดวัคซีนแล้วก็กลับมาถามว่าทองยังอยู่ไหมลูกสาวอะนะ
ถามว่าทองยังอยู่ไหมก็เลยลองขุดดูโอ้โหมันเจอแต่หลุมเปล่า ลมแทบจับค่ะ มันดินก็แบบนี้แหละจ้ะดินก็แบบ
และไอ้ทองก็ละไม่มีรู้สึกแบบใจไม่ออกเป็นลมแล้วจ้ะ เป็นลม ก็กลับกลัวด้วยกลัวลูกสาวว่าด้วย ของเขา ไม่หลับจ้ะดูตาโบม ข้าวก็ไม่กิน ทองหายไปนอนหลับไหม ข้าวก็กินไม่ได้
น่าเห็นใจมากบอกโอ้โหเป็นลมแบบหายใจไม่ออกเลยอะ
เมื่อกี้เห็นทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ไปช่วยเหลือนะคะ ไปช่วยเหลือในเรื่องนี้เพราะว่าน่าสงสารจริงค่ะ จะถามอยู่
คือลูกสาวของนางแมลงเนี่ยค่ะชื่อว่านางเชอรี่เป็นชาวพม่าเหมือนกัน
อายุสามสิบเป็นเจ้าของทองครับที่ฝากเอาไว้เขาเล่าให้กับคุณสุดปรีดามหายศ
นักข่าวของเราฟังแบบนี้นะคะว่า เขาทำงานเป็นลูกจ้างในร้านอาหารนะคุณภาคภูมิ
ค่าแรงวันละสามร้อย พอได้เงินมาก็จะแบ่งเก็บออมเอาไว้ไปซื้อทอง
ค่อยค่อยเก็บสะสมทีละนิดตั้งแต่อายุสิบสามอะ ตอนนี้อายุสามสิบอืม
หมายความว่าใช้เวลาสะสมสิบเจ็ดปีถึงจะได้ทองคำน้ำหนักเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์มา
แล้วมาถูกคนร้ายขโมยไปแบบนี้โอ้โหสิบเจ็ดปีนะ ที่เก็บสะสมเสียใจแล้วก็ตกใจมาก ครับ
อยากให้ตำรวจตามคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
แม่ฝันว่ามีคนจะมาทำร้ายมีคนจะมาเอาไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ก็เลยกลัวแม่ก็เลยไปฝังไว้ค่ะ
วันที่สี่ที่ผ่านมานี่ค่ะ วิธีการฝังฝังยังไงบ้าง
คุณแม่เขาแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขูดค่ะ
คุณแม่ขุดอยู่คนเดียวแต่ว่าไม่ได้มองข้างหลังไม่ได้มองอะไรค่ะ
ก็ขุดขุดขุดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปมีคนเอาไปนี่แหละเขาต้อง
เห็นตอนที่แม่หนูขุดค่ะเขาถึงรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยมาขุดไปค่ะใช่ค่ะหนูอยากได้ทอง
คืนค่ะหนูหามาตลอดชีวิตของหนูมีแค่นี้ค่ะ หนูรับจ้างทำ
งานค่ะแลกเงินจนค่ะมาอยู่เมืองไทยก็จน อืมน่าเห็นใจไม่รู้ว่า
คนเห็นหรือเปล่านะตอนขุดอะ ไม่มันต้องรู้ว่าบ้านหลังนี้มีใครอยู่บ้างล่ะใช่ไหม
ว่านางสาวเชอรี่เจ้าของทองเนี่ยที่ฝากแม่ไว้แล้วแม่ไปฝังเนี่ยแล้วมันก็หาย
เนี่ยค่ะเขาไม่ได้อยู่กันแค่สองคนแม่ลูกเนี่ยเขามีสามีน้องชายสามี
มีเพื่อนร่วมงานเขาอยู่กันแปดคน ใช่ค่ะ เช่ากันอยู่หลังนี้
แปดคนก็เขาก็มีอาชีพรับจ้างอะไรกันมาอยู่รวมกันเช่าอยู่รวมกัน
แบบเนี้ย ทีนี้แปดคนนี้นี่แหละใช่ไหมว่า ว่าจะมีใคร มันก็
พูดยากอะนะคือ มันอยู่ที่ว่าในบ้านเนี่ย อ๋อค่ะ
มันต้องไปไล่ถามกันก่อนว่ามีใครรู้บ้างล่ะว่าเขาเอาทองมาฝังตรงนี้
แต่ที่แน่แน่คุณแม่แมลงบอกว่าไม่ได้บอกใครนะอืม
ไม่ได้บอกใครเลยอันนี้ยืนยัน ใช่ รู้อยู่กับลูกสองคน
แล้วก็แต่ลูกเขาก็สงสัยว่าคนเห็นหรือเปล่าตอนขุดอะ
ตอนขุดตอนฝังอะไรแบบเนี้ยนายรณรงค์ก็ออกมาช่วยเหลือนะคะ
พาไปแจ้งความที่สพองครักษ์นะคะครับตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุไปเก็บข้อมูลหลักฐานในเบื้องต้นอย่างที่บอกค่ะ
ว่าคนร้ายเขาทิ้งหลักฐานเอาไว้ก็คือรองเท้าแตะหนึ่งคู่อ่า
มีดบางตอนหนึ่งเล่มทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าครับ
ตัวลูกสาวของคุณแม่แมลงเนี่ยนางเชอรี่เนี่ยนะคะ
เขาบอกเก็บเอาไว้ให้ตำรวจแล้วเป็นหลักฐานนะคะ
คือเอาใส่ถุงใส่อะไรวางไว้หน้าบ้านเลยตำรวจจะได้มาตรวจสอบ
มันต้องตรวจใช่ไหมลายนิ้วมือดีเอ็นเอ
พวกเนี้ยตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำผู้เสียหาย
สอบปากคำพยานแวดล้อมสอบปากคำคนที่อยู่แถวนั้นทั้งหมด
นะคะ แต่ปัญหาล่าสุดเนี่ยฮะก็คือนางสาวเชอรี่
เจ้าของทองบอกว่าไอ้หลักฐานต่างที่จะเก็บเอาไว้ให้กับตำรวจอะ
วางไว้หน้าบ้าน ตอนนี้มันถูกขโมยหายไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนหายค่ะ ทีนี้มัน มันยังไงกันล่ะทีเนี้ย
แปลว่าต้องคนแถวนั้นอะ คือทนายรณรงค์บอกว่าวันนี้พา
พาตัวลูกสาวเนี่ยไปแจ้งความแล้วตำรวจสอบปากคำ
พรุ่งนี้ตำรวจจะสอบปากคำแม่ อืม เดี๋ยวคงจะไล่ไปทีละคนทีละคน
รอดูฮะหายทองคำเรื่องนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ครับ เห็นใจเขานะ ค่ะ